เอาล่ะอีกหนึ่งอาชีพที่ผมอยากจะนำเสนอ
เขาบอกว่าเป็นอาชีพที่บอกเลยว่าต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์

โอ้โหเป็นอาชีพที่ต้องใช้ฝีมือมากเลยนะ

แต่เป็นช่างที่มาแกะสลักให้มันลวดลายสวยงามอยู่บน
เงินทำเงินอย่างนี้นะ
ใช่คุณใบตองคุณอาจจะคิดไม่ค่อยออก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอยากให้คุณได้ดูภาพนี้
ไปพร้อมกับคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าอาชีพนี้มันดียังไงครับ

ถ้ามีเพชรอยู่ด้วยจะยิ่งดีใช่ไหม

ผสมภาษาศิลปะร่วมสมัยเป็นงานล้ำค่าด้วยฝีมือชั้นครูเลยนะครับ
เจ้าของงานก็คือคุณเกียรติศักดิ์เชิดกายครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลขวาวสินนรินนะครับ
อำเภอขวาวสินนรินจังหวัดสุรินทร์
คุณเกียรติศักดิ์ก็เล่าว่าฝีมือการทำเครื่องเงินโบราณที่เห็นนี้นะครับ
เขาได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบรุษรุ่นปู่ย่าตาทวดแล้ว
หลังจากนั้นก็เรียนรู้การทำเครื่องเงินโดยการตีเม็ดประคำเงิน
ตั้งแต่รุ่นอายุเด็กตอนนั้นเขาอายุประมาณสักสิบเอ็ดปีก็ทำมาเรื่อย

เอาแต่คุณพี่เขาเนี่ยมีประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กไง
ทำมาเรื่อยนะครับแล้วก็พลิกแพลงลวดลายชิ้นงาน
ทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากประคำจนสามารถทำรูปแบบอื่นได้ทั้ง
ตะเกาตุ้มหูปิ่นปักผมแหวนจนมาถึงหัวรัดสิ้น
ที่กำลังนิยมอยู่ในช่วงนี้เขาว่าอย่างนั้น
นี่คือมันคล้ายกับหัวเข็มขัดอะนะ
ใช่ลายของเขาเป็นลายที่เขาประยุกต์ขึ้นมาเอง
แล้วเครื่องเงินเนี่ยราคาไม่ได้ถูกเลยนะคุณ
ใช่ครับเอาล่ะนี่ไงที่กำลังจะบอก
เป็นอาชีพที่สร้างรายได้นะน้องใบตองนะ
เอาล่ะคุณเกียรติศักดิ์ก็บอกว่าต่อเดือนเนี่ยนะครับ
ไม่เชื่อใช่ไหมไปลองฟังเสียงดูครับ
นี่ไงคือไม่ต้องไปฟังเสียง ผมฟังมาแล้ว ผมฟังเสียงเขามาแล้วแล้วผมก็มาเล่าอีกที อ่านี่แหละครับ เขาทำเครื่องเงินน่าจะเป็นหัวรัดสิ้นเนี่ย
อำเภอขวาวสินนรินทร์นะครับก็ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโดยเป็นหมู่บ้านเครื่องเงินขวาวสินนรินทร์หรือว่ากลุ่มหัตถกรรมเครื่องเงินบ้าน โชคครับ เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสีค่ะ โอ้โฮ สวยมากคุณ
ยงในการทอผ้าไหมพื้นเมืองที่เลื่องชื่อนะครับและการผลิตรูปประคำเงินที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน อีกด้วยเห็นแบบนี้แล้วผมว่าใครที่ชอบเป็นเครื่องเงินโบราณเนี่ยนะอยากจะได้มีไว้ครอบครองใช่ไหมลอง โทรไปสอบถามดูสิครับ ค่ะอืมอืม
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับวงเล็บเอาไว้ว่าช่างแป๊ะ
ชื่อเล่นเขานะ ช่างแป๊ะโทรไปถามช่างแป๊ะได้เลยนะคะ
ใครสนใจจะสั่งซื้อหรือว่ามาแบบขายต่ออยากเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้

เขารับสอนอยู่ด้วยลองโทรไปสอบถามดูแล้วกันว่า
พอสอนวิธีการทำได้ไหมอยากจะมีอาชีพแบบนี้
อยากจะมีรายได้แบบพี่เขาเนี่ยนะครับ

ใช่เพราะว่าเครื่องเงินเนี่ยมันมีมูลค่านะ
แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นงานฝีมือด้วย

สาวชอบมีเก็บสะสมไว้ก็ดี